คุณผู้ชมค่ะมาต่อที่ข่าวเมาส์กันบ้างดีกว่านะคะ

เขาเมาส์ว่าดาราสาวคุณแตงโมเนี่ย
เพราะว่าพิษศัลยกรรมนะคะ

ไม่เชื่อเมาส์มอยจะเมาส์ยังไงไม่เชื่อ
ขอไปดูด้วยตัวเองขออาสาไปดูเลยนะคะ
ปรากฏว่าใครนะคะใครเมาส์ก็เมาส์ไปนะจ๊ะ
ตอนนี้หน้าแตงโมเนี่ยสวยเข้าที่แล้วค่ะ
แถมงานนี้นะคะยังอุ้มลูกบุญธรรมค่ะน้องเอสเตอร์
วัยสองขวบมากองละครด้วยนะ
แล้วก็แน่นอนค่ะโดนจองเล่นละครเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะส่วนสัมพันธ์กับ
ราวัยรุ่นนะคะ อย่างคุณนิกคุณาทิพย์ค่ะ ที่แตงโมเคยนิยามเคยบอกเอาไว้ว่าเป็นเพื่อนบ้านอ๋อนะคะ อะล่าสุดนะคะ แตงโมค่ะ รับหลังไมค์กับบันเทิงไทยรัฐนะคะ ว่าเออ
ว่าก็เออเป็นหวานใจวัยอ้อนี่แหละค่ะ

นี่มันไม่ได้หลังไมค์แล้วนะคะนี่มันประกาศให้คนเขารู้แล้วค่ะพี่แจ๊คค่ะ
เมื่อไหร่จะขยับมาเป็นแฟนเปิดตัวจริงจังนะคะ
มาฟังทุกเรื่องราวจากสาวแตงโมเลยค่ะ
อันนี้ดูเป็นไงบ้างคะอันนี้คือดีขึ้นไหม

ต้องให้เวลามันนิดนึงเดี๋ยวมันจะค่อยยุบลงค่ะ
ตอนนั้นเพิ่งทำใหม่แต่เราก็ไม่ได้ปิดอะไรไง

แต่อาจจะมีนิดหน่อยแล้วแต่มุมอะไรอย่างนี้ค่ะ

พอมาแล้วก็ได้โดนทาบทามไปเล่นละครแล้ว
ก็ต้องดูก่อนว่าน้องจะเล่นได้ไหมเดี๋ยวต้องลองเอาไปแคสต์ดูค่ะ
คนก็จะแซวว่าลงรูปกับเพื่อนบ้านบ่อย
ลงรูปกับเพื่อนบ้านบ่อยกับเพื่อนบ้านน่ารักค่ะ
ใกล้กันก็อย่างนี้แหละค่ะคุยกันภาษานี้แหละค่ะคุยกันภาษากวนนั่นแหละค่ะ
ก็ต้องดูว่าเขาจะมาซื้อบ้านติดกับเราหรือเปล่าตอนนี้ยังเป็นแค่เพื่อนบ้านอยู่
ถ้าซื้อบ้านติดก็คงจะเป็นเรือนห่อแล้วล่ะมั้งคะ
คือยังไงเขาหลังไมค์กับพี่แจ๊คว่าเออคือสถานะความสัมพันธ์ตอนนี้ก็คือคบกันใช่ไหม
เท่านั้นแหละค่ะ แค่เธอไม่ออกพูดหน้าไมค์แค่นั้นเอง
ตายแล้วแตงโมมีแฟนแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวถามอีกทีนึงแล้วกันนะคะ